สำหรับชนบุรีชุดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่เขามีทีเด็ดอยู่
ที่เรื่องของสปีริตทีมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปดูกันหน่อยว่า
เขามีการซ้อมกันแบบไหนทำให้มีสปีริตทีมที่สุดยอด
แล้วก็มีลุ้นในการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ติดตามได้จากรายงานครับ
มันแข่งในประเทศไทย ยังไงก็แล้วแต่ถ้วยใบนี้ต้องอยู่ในเมืองไทยให้ได้ ยกลูกนี้โอ้โหไม่ได้
บางกอกซิตี้นะครับเฉือนชนะไปห้าประตูต่อสี่ครับ ไม่ต้องเสียใจ เอ้ ทีมเราเอ้ไม่ชนะตลอดไป แล้วก็ไม่แพ้ตลอดไป
จงภูมิใจกับความพ่ายแพ้ของเรานึกออกป่ะ

จดจำความรู้สึกของวันนี้ไว้
เราจะได้กระตุ้นตัวเองเป็นแรงผลักดันกับตัวเราเอง
การแพ้นัดแรกในรอบ สี่สิบสาม เกมในฟุตซอลลีก
ต่อบางกอกซิตี้เมื่อ สาม สัปดาห์ก่อน
คือเกมที่ปลุกกระชากความเป็นทีมสปิริต
ของชมบุรีบูเวฟขึ้นมาอีกครั้ง
ก่อนทำศึกชิงแชมป์สโมสรเอเชีย

ความสัมพันธ์ของนักเตะแม้จะล้มลง
ทำให้เห็นว่านี่คือจุดแข็งของชลบุรีบลูเวฟชุดนี้

นั้นนะครับ เพราะอาจจะทำให้ทีมมุ่งมั่นขึ้น
สปิริตในทีมก็คือไม่มีไม่มีไม่มีที่จะมาว่ากันหรือโทษกัน
ว่าใครแพ้ใครพลาด ใครจะแพ้หรือว่าอะไรก็
กีฬาเล่นเป็นทีมก็น่าจะแพ้ก็แพ้ด้วยกันหมดครับ
ในการแพ้ในลีกเนี่ยมันมันเป็นผลดีสำหรับเรา
ผลดียังไงคือเราไม่แพ้ใครมา สี่สิบสาม นัดก็จริง
คือเราเราเล่นกันแบบ เราเล่นเมื่อไหร่เราก็ชนะอย่างเงี้ย
มันไม่เป็นผลดีกับกับตัวนักกีฬาเองแล้วก็ตัวทีมเราเอง
ซึ่ง แมตช์ที่เราหลังจากที่เราแพ้บางกอกซิตี้
มันก็เป็นเป็นแรงผลักดันหนึ่ง
ที่ทำให้ทีมเราเนี่ยกลับมาสู่ฟอร์ม ที่จริงๆสำหรับชลบุรี
นอกจากความสัมพันธ์ทีมสปีริตที่ยอดเยี่ยม
ความมั่นใจความเชื่อใจต่อการในการเล่น
คือหัวใจสำคัญไม่แพ้กันที่จะพาทีมสู่ความสำเร็จ
เพราะเป้าหมายในการขึ้นไปคว้าแชมป์นั้น
ทุกคนต้องตั้งมั่นในทิศทางที่จะก้าวไปพร้อมกัน
ถือว่ามั่นใจ เยอะเลยเพราะว่านักเตะทุกคนตอนนี้ก็พวกน้องๆในทีมเลย
ถือว่า เริ่มเข้าระบบกันแทบทุกคน
แล้วก็ อยู่ในช่วงเขาเรียกว่า นักเตะมีกำลังใจดี
หลังจากที่เราแพ้บางกอกมานักเตะทุกคนแบบมีความกระตือกระตือรือร้น

ชลบุรีเล่นเป็นทีมครับไม่มีใครเป็นซุปตาในทีมครับ
ส่วนใหญ่ก็ทุกคนแล้วก็เสมอกันหมดครับแล้วก็เล่นกันเป็นทีมแน่นอนครับ
มั่นใจอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยโดยส่วนรวมแล้วโดยโดยส่วนตัวแล้ว
ผู้เล่นที่ที่ที่มาเล่นในปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์
แล้วก็ก็คือการซ้อมการอะไรก็ถือว่าโอเคครับ
ก็เป้าหมายของเราก็คือต้องแชมป์ครับเพราะเล่นในบ้านด้วยครับ
นับจากนี้ไปความสุขของคนไทยที่ทีมโต๊ะเล็กฉลามชนอยากจะมอบให้นั้น
จะประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ไม่ได้
เพราะขาดกำลังใจจากทุกคนที่จะร่วมส่งเสียงเชียร์

ในการคว้าถ้วยแห่งศักดิ์ศรีของเอเชีย
มาประดับไว้ที่เมืองไทยอีกสักครั้ง
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน